รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีอีกนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ หกสิบ นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครฮะ เรื่องราวไม่เชื่อลบหลู่ในค่ำคืนนี้นะฮะแขกรับเชิญของเรานะครับเธอเคยเป็นอดีตรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับหลัง
จากได้รับตำแหน่งนะฮะชีวิตของเธอก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะครับ
แล้วยังได้เข้าวงการบันเทิงมาเป็นนักแสดงด้วย
ซึ่งเธอบอกว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่มีความสุข

เมื่อเธอตรวจพบเป็นมะเร็งโดยบังเอิญฮะ

นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่ง
หันหน้าเข้าสู่ธรรมะและปฏิบัติอย่างจริงจังมาก
จนพบเรื่องราวมูเตรูร้ายต่อหลายเรื่อง
จนล่าสุดนะครับเธอได้เป็นข่าวโด่งดังมาก
เมื่อได้แต่งงานกับเศรษฐีชาวอินเดีย
จากการอธิษฐานขอเนื้อคู่จริงจนหลายคนนะครับสงสัยนะ
ว่าเมื่อเธอหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมแล้วทำไมยังแต่งงาน
วันนี้นะครับเธอจะมาตอบข้อสงสัยนะครับรวมถึงข้อคาใจทั้งหมด

มะเร็งที่คุณมดดำบอกเนี่ยณวันนี้เนี่ยเธอหายได้ยังไง

ครับผมคุณตาวัชรารัตน์นะครับสุนทรพนาเวศครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ ตาสุรางคณา

น่าจะสักสองสามปีมีเล่นละครบ้าง
แต่นานมากนานมาเล่นทีนึง

ถูกอยู่เมืองอะไรพี่ อยู่เดลีค่ะ
ชีวิตของพี่นี่ก็เหมือนกับผูกพันกับประเทศอินเดียพอสมควร
เมื่อก่อนชื่อตางสุรางคณา

ทำไมถึงเปลี่ยนทั้งนามสกุลและชื่อด้วยหรือเปล่า
ชื่อก็คือเอ่อตอนนั้นเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่ามีหมอดูมาทักแม่
นานแล้วนะคะที่เปลี่ยนมาเป็นสิบสิบปีแล้ว

คืออย่างนามสกุลเนี่ยสุนทรพนาเวศตอนแรกใช้
ใช้แล้วครอบครัวแตกแยกก็ที่ในบ้านตีกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เออก็เลยเอ๊ะไปเปลี่ยนดีไหมเราก็เลยไปตั้งนามสกุลเอง
เปลี่ยนพอพานเป็นวอแหวนเป็นสุนทรวนาเวศ
คล้ายเดิมแต่เปลี่ยนไปตัวเดียว ค่ะ ตัวเดียว ดีขึ้น
ดีขึ้นแต่มันมีหลายส่วนพอประกอบกัน
อาจจะเป็นเพราะว่าหลังจากนั้นเรามีธรรมะด้วย

อยากจะให้เอาธรรมะเหล่านี้ไปใส่สมองพิธีกรร่วมมดดำจังเลย
ทำไมเขาถึงไร้ธรรมะไร้ศีลธรรม ปัญญา โธ่

ล่าสุดหนุ่มอินเดียที่พี่หนุ่มบอก

จริง ๆ แล้วชีวิตเนี้ยไม่ได้คิดจะแต่งงานแล้วหลังจาก
แบบว่าชีวิตแบบไม่สบายแล้วเดินทางทำมา
ก็คิดว่าชีวิตอาจจะแบบบวชชีเคยบวชชีแล้วด้วย
แล้วก็อยากจะแบบพลีกายถวายชีวิตให้พุทธศาสนาอย่างเดียว
เพราะว่ามีแฟนแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
โหต้องบอกว่าแบบชอกช้ำทุกครั้งเลยมดดำ
มันมีเหตุไม่อกหักก็โดนหลอกอะไรอย่างนี้
หลายอย่างหลายประการแล้วมันเศร้ามาก
จนกระทั่งเราก็ตั้งอธิษฐานจิต
เรามีพระพุทธรูปที่เรานับถือมากคือพระศรีศักยมุนีที่วัดสุทัศน์
เราเป็นคนประหลาดคือเวลาเรามีทุกข์อะไรเราไปนั่งคุยกับพระ

แล้วทุกครั้งที่ไปเวลาทุกเรื่องความรัก
ก็จะไปอธิษฐานบอกว่าถ้าเป็นไปได้
ชีวิตนี้ขอพลีกายถวายชีวิตให้พุทธศาสนา

ก็ลูกไม่อยากมีคู่อีกเพราะมันเสียใจเหลือเกิน
แต่ถ้าวิบากรรมยังต้องมีคู่
ก็ขอให้มีคู่ที่เป็นคู่บุญคู่บารมี

แสดงว่าพี่บอกว่าถ้าสมมุติวิบากรรมของเรา

ก็ขอให้คู่นั้นมาเสริมบารมีเสริมดวงเรา
ให้เจริญในทางทางธรรม ตั้งจิต
สิ่งหนึ่งซึ่งเหมือนที่คุณมดดำถามว่าไปยังไงมายังไง

เห็นบอกว่า ครั้งหนึ่งคุณสะดุดใจเขามาก
เพราะตอนที่เขาจะสอบเขาจะวาดรูปดวงตา

เราไปเรียนที่อินเดียเนี่ยก็เราเป็นคนต่างชาติเนี่ย
อย่างที่บอกว่าประเทศอินเดียเขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษกันเป็นประจำอยู่แล้ว ถูก
แล้วภาษาอังกฤษแบบอินเดียเนี่ยมันจะฟังยากมากอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่เราเรียนในห้อง
เราก็จะฟังไม่รู้เรื่องเราก็ต้องหาติวเตอร์
เราก็แบบคนนี้ดูเขาเรียบร้อยดี

เนี่ยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเธอมีเพื่อนสนิทไหม
เขาบอกเขามีสองคนในชีวิต
เธอโชคดีแล้วเธอกำลังจะมีเพื่อนคนสนิทคนที่สาม

หลังจากนั้นก็เราก็เป็นเพื่อนธรรมดากันต่อมา
แต่เราก็มาสะดุดใจตอนที่พอจะสอบ
เขาก็จะเอามือเขียนรูปลูกกระตาไว้ที่ที่เนี่ยฝ่ามือเขา
ดวงตาค่ะแล้วเราบอกเอ้า ทำไมต้องเขียนด้วย อืม
เขาบอกว่าเวลาผมไม่มั่นใจ
ผมจะเขียนลูกตาแล้วผมจะมีความมั่นใจขึ้น
โอ้โหแต่ ชื่อตานี่ชื่อตาก็เหมือนกับชื่อคุณด้วยหรือเปล่าเหมือนมาเติมเต็ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตกใจแล้วก็บอกว่า

เขาบอกเขาเขียนตั้งแต่ห้าขวบอะ
เขียนมาตลอดชีวิตอะเขาบอกเขาเขียนให้เราด้วยเอาไหม

อายุเด็กกว่าคุณสิบปี

เพราะว่ารู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่

เขาและครอบครัวเขามาเติมเต็มทุกอย่างในชีวิตเรา
คือตาเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กไม่มีพ่อ
แล้วก็แม่ของเราเองเนี่ยก็

เพราะฉะนั้นเราเป็นคนเหมือนอยู่ตัวคนเดียว

แต่พอมาเจอเขาเนี่ยครอบครัวเขาอบอุ่นมาก

แต่สามีของพี่เนี่ยเขาเคยบอกครอบครัวของเขา

ใช่ คือเขาเคยบอกพ่อกับแม่ตั้งแต่แบบเด็ก ๆ เลย
ผู้หญิงอินเดียทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนพี่น้องของเขา
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงอินเดีย
เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็คิดว่าเขาคงไม่แต่งงานอยู่แล้ว
แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าถ้าเขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แบบ
จนอายุแก่ๆหน่อยเขาจะขอออกบวช

จนทุกวันนี้โอเคล่ะคุณเป็นคนต่างชาติ

อินเดียสิ่งหนึ่งเนี่ยเรื่องชนชั้นวรรณะเขายังมีอยู่

ซึ่งทุกคนก็ไม่คิดว่าเราจะแต่งงานกันได้

โอกาสที่จะแต่งงานมันเป็นไปได้ยากมาก

ผู้ชายทุกคนหรือผู้หญิงทุกคนควรจะแต่งงาน
ถ้าไม่แต่งงานแล้วพ่อแม่จะถูกมองในสังคมว่า

คือการที่คนจะเป็นคนโสดตลอดชีวิต

ในที่สุดคุณได้ไปที่บ้านของเขา

ส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาอยู่ต่างจังหวัด

ถ้าผู้หญิงไปเที่ยวบ้านผู้ชาย

เขาจะถูกตำหนิ

เขาก็บอกว่าจะคบกันจริงจังไหม

ก็บอกค่ะก็คิดอยู่ในอนาคต
งั้นมั่นกันเลยเขาก็จับมั่นเลย

ตอนนั้นก็คบกันมาได้สามปีแล้วค่ะ

แน่นอนแต่เชื่อว่าเป็นธรรมะจัดสรรมากกว่า

เราอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ

แล้วมาเติมเต็มอีกฝ่ายหนึ่งอย่างพอดี

คือคุณต้องไปแต่งงานแบบอินเดีย

วันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าวันทาขมิ้น

ในวันนั้นก่อนจะทาขมิ้นเนี่ยเราก็จะต้องสวดมนต์บูชาเทพบูชาพระกฤษณะก่อน

ที่เราเห็นในหนังอินเดียกันที่เขาจะ วน ใช่ต้อง วนวนบูชาพระคนอินเดียเชื่อว่าไฟคือให้ความอบอุ่นให้แสงสว่างการที่เราจะแต่งงาน

ต้น ชีวิตใหม่ อันเนี้ยในวันนี้มีการวนไฟนะคะแต่ว่าวันที่แต่งงานจริงๆคือวันที่สามวันสุดท้าย อืม

เขาเชื่อว่าเราจะกลับมาเกิดด้วยกันอีกเจ็ดชาติ
คนอินเดียนะคะในความเชื่อของเขา
ได้ฮะแล้วอย่างนี้คุณตาปรับตัวยังไงบ้าง
เพราะว่าเขาก็เป็นคนอินเดียคุณเองเป็นคนไทยนะครับ ก็
เรียกว่าช่วงแรกเรากินอาหารไม่ค่อยได้เลย
เพราะว่าเราไม่ถนัดกับโรตีเรากินแต่ข้าว
และที่สำคัญก็คือเขากินแต่กับผัก กับถั่ว
แรกแรกเราก็ไม่ชินแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้
มดดำรู้ไหมว่าที่ตากินอาหารอินเดียได้แล้วมีความสุข
ก็คือนึกถึงพุทธเจ้านึกถึงท่านว่า
เมื่อตอนที่ท่านเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ
ท่านคงกินอาหารหรูหราเป็นร้อยๆชนิดในแต่ละวัน
แล้วเมื่อท่านออกบวช ท่านออกเดินบิณฑบาต
ท่านจะได้รับสิ่งเหล่านี้จากชาวบ้าน
โรตีหนึ่งแผ่นดานหนึ่งหนึ่งถ้วย
ถ้าพระเจ้าท่านฉันได้ เราเป็นลูกตถาคตอะ
ทำไมเราถึงจะต้องต้องเรื่องเยอะ
เราก็ลองกินกินไปกินมากลายเป็นว่าดีนะคะ
สิ่งที่เรากินทั้งหมดมันดีเพราะ บังเอิญเราเป็นคนมีปัญหาเรื่องลำไส้
เราผ่าตัดมา ปรากฏว่าไปกินอาหารที่อินเดีย
ทำให้ขับถ่ายดี แล้วก็การย่อยของลำไส้ดี

Herb เหล่านี้ช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้น

แต่ทางธรรมะเนี่ยที่คุณเริ่มรู้จักมากขึ้น อืม
เพราะประสบการณ์เฉียดตายของคุณ ใช่
ช่วงเวลาเฉียดตายของพี่ตาฮะ
ธรรมะได้พาเธอไปมีประสบการณ์อัศจรรย์อะไรบ้าง